ชนบุรีมีเหตุคนร้ายคุณ
ถีบหักคอแล้วก็ลาก
ฟังแบบนี้นึกว่าเหตุฆาตกรรม
แต่จริงเป็นเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่จอดหน้าหอพัก
คุณดูนี่เขามาด้อมมอง
ค่อยมาดึงคอมันล็อกอยู่มันล็อกอยู่ไม่เป็นไร
ใช้เท้าซ้ายเนี่ยคุณ ถีบป๊อก อ๋อ
นี่ให้ตัวล็อกล้อมันหลุด
พอล็อกล้อมันหลุดอ้าวสบายตัวแล้วเดี๋ยวจะถอยแล้วคุณดูนะ

และเดี๋ยวถอยไปได้ไหมครับ

ติดโซ่ฮะเจ้าของล็อกสองชั้น
โอ้โหเจ้าของบอกโชคดีมากนะ
นี่เห็นวิธีการของโจรเลยนะคุณนะ
นี่อะไรนะถีบแล้วก็หักคอเนี่ยนะฮะ

ใช่ครับกล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยครับ
หมายเลขทะเบียน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ของป้ายแดงนะครับ
ขณะที่จอดไว้นะครับที่หน้าห้องพักแห่งหนึ่ง
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้ทั้งหมดนะฮะ
ผู้ชายคนนี้นะฮะรูปภัณฑ์สันธารก็คือ
เสื้อสีดำกางเกงยีนขายาวใส่หมวกแก๊ปแล้วก็แมสฮะ
เข้ามาในช่วงกลางดึกเลยคุณตีสามกว่าของคืนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ
จากนั้นก็เห็นพฤติกรรมชัดเจนเลยนะฮะทั้งถีบทั้งหักคอทั้งจะลาก
แต่ไม่สามารถลากออกไปได้เพราะเขาล็อกโซ่ไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ
ทีนี้เจ้าของรถก็คือเป็นสาวโรงงานคนหนึ่งนางสาวปียพรนะฮะ
เปิดเผยบอกว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายมาดูลาดลาวถึงสองครั้งนะ
เธอก็ดูวงจรปิดนะเห็นคนร้ายด้อมมองเดินไปเดินมา
โชคดีที่เธอทั้งล็อกคอไว้แล้วก็ล็อกล้อไว้กับโซ่คุณนะฮะ
ล็อกล้อกับโซ่ไว้ทำให้คนร้ายไม่สามารถขโมยรถได้สำเร็จนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วที่หอพักนะฮะ
ตอนนั้นคนร้ายขโมยรถไปได้สำเร็จ
ล่าสุดยังกล้ามาก่อเหตุซ้ำแบบนี้อีกนะครับ
เอาไปได้ เอาไปได้ ใช่ค่ะ เอาไปได้เหมือนกัน ตอนตีสามกว่าๆเหมือนกัน คุณผู้ชมฮะนี่เธอยังรอบคอบนะคุณนะ
ถือว่ารอบคล่อมจริงนะฮะไม่เสียบกุญแจคาไว้ละหนึ่ง
ล็อกคอละสองล็อกล้อละสามนะฮะ
หลังเกิดเหตุเธอเอาคลิปเหตุการณ์ไป
แจ้งพนักงานสอบสวนสพนขามนะครับ
ให้ช่วยติดตามคนร้ายบรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะกลัวว่าจะไปก่อเหตุไปเล็งรถจักรยานยนต์ของคนอื่นอีกนะครับ ค่ะ